คุณผู้ชมคะหลายหน่วยงานก็ได้มีการจัดกิจกรรมนะคะ
เพื่อแสดงความจงรักภักดีการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เช่นกันนะคะ
ร่วมถวายความจงรักภักดีด้วยการจัดกิจกรรมโรงทานอิ่มอุ่น
หนึ่งในนั้นค่ะก็คือกิจกรรมการแจกข้าวกล่องสแตนเลสที่ระลึกให้กับประชาชนนะคะ
ที่เดินทางไปร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม
กล่องนะคะวันนี้เป็นวันแรกประชาชนเดินทางไปรอรับเป็นจำนวนมากค่ะ
บรรยากาศที่สถานีรถไฟหัวลำโพงวันนี้นะคะมีประชาชนจากทั่วสารทิศค่ะ
เดินทางมาร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษแล้วก็ไปเข้าคิว
รอรับเข้ากล่องที่ระลึกที่การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.จัดทำขึ้น
ในกิจกรรมโรงทานอิ่มอุ่นเพื่อร่วมถวายความจงรักภักดี
ห่วงการจัดงานพระราชพิธีระหว่างวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคม
ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกานะคะ บริเวณโถงกลางและพื้นที่ด้านหน้าของสถานี
ก็จะเห็นมีประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะนำบัตรประชาชนไปต่อแถว
รอรับบัตรคิว โดยทางรฟท.จัดทำข้าวกล่องแจกวันละ หนึ่งพัน กล่อง
วันรวม สามพัน กล่องนะคะแต่ละวันเมนูอาหารก็จะปรับเปลี่ยน
ตามความเหมาะสมค่ะ นายสิริพงษ์พฤทธิพันธ์รองผู้ว่ากลุ่มธุรกิจ
บำรุงรถจักรและล้อเลื่อนรฟท บอกว่าข้าวกล่องที่ระลึกจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ
คือข้าวกล่องเป็นกล่องข้าวสแตนเลสเก็บความร้อนที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้
ก็จะเป็นการลดโลกร้อนด้วยค่ะแต่สำหรับประชาชนที่ไม่ทันรับเข้ากล่องที่เป็นกล่องข้าวสแตนเลสในแต่ละวันเนี่ยนะคะ
ก็สามารถรอรับเข้ากล่องที่เป็นกล่องกระดาษเป็นกระดาษชานอ้อยก็ลดโลกร้อนเช่นเดียวกันก็มี ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กล่องต่อวันค่ะ
การรถไฟก็จะจัดกิจกรรมพิเศษในสามวันนะวันที่สี่ถึงวันที่หกนะครับ
ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับว่าเรามีการแจกนะครับอาหารกล่องนะครับซึ่งให้สมพระเกียรติด้วยแล้วก็เป็นการลดโลกร้อนนะฮะทำให้มันดู น่ารักน่าเก็บนะครับแล้วก็เอามารีไซเคิลใช้ได้นะครับมีประมาณพันชุดต่อวันนะฮะ
อีกพันชุดก็เป็นอาหารกล่องธรรมดานะฮะเราจะจัดกิจกรรมนี้อยู่ประมาณสามวันนะสี่ ห้า หกนะครับ
นางประสบเลี่ยมยองใยอายุ หกสิบเจ็ด ปีเป็นคนแรกที่ได้รับกล่องข้าวในวันนี้ค่ะซึ่งก็บอกว่าเดินทางมาจากบ้านย่านบางใหญ่เพื่อต่อแถวรอคิวตั้งแต่หกโมงเช้านะคะแล้วก็นั่งรอจนเจ้าหน้าที่เรียกรับบัตรคิว
ตั้งใจว่าต้องมารับกล่องข้าวให้ได้เพราะอยากเก็บเป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิตและรู้สึกปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่สิบเป็นล้นพ้น
เพื่อเอาเป็นไว้ที่ระลึกนะคะเพราะ มันเป็นเกียรติสำหรับเราที่ได้รับสิ่งของสิ่งนี้เพราะว่าเราจะได้ที่ระลึกด้วยนะคะเพราะเป็นของรัชกาลที่สิบ

สำหรับเมนูอาหารในกล่องข้าวที่ระลึกวันแรกวันนี้นะคะเป็นข้าวไก่ชุบแป้งทอดแล้วก็จะมีการแจกน้ำดื่มวันต่อไปก็จะประเมินตามความเหมาะสมและความต้องการของประชาชนในการจัดทำเมนูอาหารอีกครั้งก็จะเน้นเมนูอาหารที่สามารถเก็บเอาไว้ได้ไม่เสียในช่วงที่สภาพอากาศร้อนแบบนี้ค่ะ